ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

เสาหลักของบ้านต้องป่วยด้วยโรคมะเร็ง
หลานตัวเล็กจึงลุกขึ้นสู้และอยู่เคียงข้าง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ชีวิตหนูมีคนสำคัญที่สุดอยู่สองคนค่ะ
คนแรกคือย่าทวดของหนู ซึ่งปัจจุบันหนูเรียกเขาว่าแม่ค่ะ
หนูอยู่กับแม่มาตั้งแต่เกิดเพราะพ่อแม่แท้ๆของหนูเขาทิ้งหนูไปค่ะ
ส่วนอีกคนก็คือน้องของหนูหนูช่วยแม่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่แบบเบาะค่ะ
หนูฝันอยู่ทุกวันว่าหนูจะทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูน้องของหนูให้มีความสุขมากที่สุดค่ะ
แล้วก็มีเงินมารักษาแม่ที่เป็นมะเร็งปอดค่ะ
หนูอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิดค่ะ
ย่าทวดเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เกิดเพราะพ่อแม่แยกทางกันทิ้งหนูอยู่กับย่าทวด
หนูก็เสียใจค่ะที่ไม่มีพ่อมีแม่เหมือนเพื่อนค่ะ
ฉันเป็นยาทวดของน้องป้อยเลี้ยงน้องป้อยมาตั้งแต่สองเดือนค่ะ
ยายเลี้ยงป้อยมาคนเดียวโอ้ยลำบากแสนลำบากเลยค่ะ ปัจจุบัน
หนูเรียกเขาว่าแม่ค่ะ พอหนูโตมาหนูก็มาช่วยแม่ทำงานบ้านค่ะ ตื่นเช้ามา
หนูก็มาหุงข้าวทำกับข้าวค่ะ เวลาแม่ไปหาผือไปเก็บฝักบัวไปหา
หอยหนูก็ไปด้วยค่ะไปช่วยกันหาในน้องน้ำอะค่ะ
อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณหนึ่งโลค่ะ หาผือมา
ตำมาทอดสาดพอทำสาดแล้วจะขายพื้นละ
หกสิบบาท ขายบ่ได้ก็เอาไปแลกข้าวเพิ่นพอได้มากิน เวลาไป
หอยกับลำบากอยู่ค่ะเพราะว่ามันได้นั่งเซน
หนูก็เสียใจค่ะที่ไม่มีพ่อมีแม่เหมือนเพื่อนค่ะ
จะเดินลงไปได้ก็เท้าก็ติดอยู่ในขี้โคลนกว่าจะเอาขึ้นมา
ได้ก็ยากอยู่ งมมาได้ถ้าได้เยอะก็แบ่งขายค่ะถ้าได้น้อยก็เอา

ตอนไปหาฝักบัวจะไปลึกกว่าเดิมครับ
ในป่าบัวก็มีปิงเยอะครับ
เวลาโดนปิงดูดมีเลือดไหลเป็นแผลเป็นรูค่ะ
แต่ถึงจะกลัวปิงแค่ไหนหนูก็ต้องไปหาเอาบัวมาค่ะ
เพื่อจะเอามาขายแล้วก็เป็นตังค์ซื้อกับข้าวกินค่ะ
บางวันก็ได้ยังไม่ถึงร้อยเลยค่ะ
เวลาที่บ้านหนูไม่มีข้าวหุงกิน
หนูกับแม่ก็จะไปเก็บรวงข้าวที่เขาไม่เอาแล้วค่ะ
ห่วงเขาที่เขาเกี่ยวไปแล้วเขาเอารถเกี่ยวไปแล้วที่มันตก
รวงข้าวที่เก็บมาก็เอามาไว้กินค่ะ
ช่วงหลังนี้แม่ไม่สบายค่ะ
เพราะว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งปอดค่ะ
แม่ก็มีอาการเหนื่อยหอบแล้วก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงค่ะ
อาการมันสิเมื่อยสาหัสหรือเมื่อยแห้งซื่อ
เมื่อยอย่างเต็มที่เลยเฮ็ดหยังก็บ่ได้มีแต่สั่น
เวลาที่ลึงย่างเข้าห้องน้ำย่างไปไสก็บ่ได้เข้าห้องน้ำก็เข้าบ่ได้

ฉันเป็นน้องสาวพี่นุชินก็เห็นความลำบากของพี่มาโดยตลอด
ยิ่งมาลำบากหนักขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าแกป่วย
พอรู้ว่าพี่เป็นมะเร็งก็รู้สึกใจหายค่ะ

ก็เลยได้เอาหน้าไปจำนอง
ก็จะว่าได้เอาที่หน้าที่พ่อแม่มอบให้นะครับ
ยังได้เงินตัวนี้ล่ะค่ะไปค่า
เหมารถเหมาหยังเพิ่นไปหาหมอ
เป็นหนี้มาสี่ปีแล้วค่ะแต่ผมมีเงินไปไทยเขา
เงินที่กินเป็นมื้อเลี้ยงหลานเป็นมื้อยังบ่มีเลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งหนูกับแม่ไปงมหอย

แม่ แม่

หนูก็ตกใจค่ะก็เลยรีบวิ่งไปพยุงแม่ขึ้นมานั่งพักค่ะ
กลัวแม่จะจมน้ำกลัวแม่จะไม่อยู่ด้วย
ถ้าไม่มีแม่อยู่ด้วยชีวิตหนูจะลำบาก
กว่านี้แล้วหนูก็จะกลายเป็นเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่
เมื่อหกปีที่แล้วลูกชายคนเล็กของแม่
ก็ได้เอาลูกมาฝากไว้กับแม่ค่ะ
หลานคนนี้ชื่อน้องกันตนาค่ะ
น้องป้อยก็ซอยย่าเลี้ยงหลาน
หนูก็ต้องช่วยแม่เลี้ยงน้องกันตนามาตั้งแต่แบบเบาะเลยค่ะ
บางทีไม่มีเงินซื้อนมให้น้อง
ก็ต้องมาต้มน้ำข้าวใส่ขวดนมให้น้องกินค่ะ แรกๆน้องมันก็ไม่ค่อยกินค่ะหลังๆมาเอาให้น้องกินบ่อยๆน้องก็กินค่ะ เพราะว่ามีเงิน
เวลาลำบากมากย่านางค่ะเขาก็เอากับข้าว
เอาข้าวเอาเนื้อหมูเนื้อไก่มาไว้ทำเป็นกับข้าวให้กินค่ะ
พอสิมีหยังเขาก็ซอยซอยตามกำลังเขาซอยได้
เพราะว่าเฮากับบ่มีคือกันนะคะ
ฉันก็มีอาชีพขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยว
เวลาพี่นุชินไปกับน้องปอยไปงมหอยเนาะค่ะ
ฉันก็รับน้องกันตนาไปอยู่นำ
มีแขกมากินนะคะกันตนากะสิซอย
จะบอกให้เขาหูว่าตอนใหญ่ขึ้นมากก็ให้หนูขยัน

บางวันหนูก็จะไปอยู่บ้านแม่นางไปช่วยแม่นางเลี้ยงน้อง
เวลาน้องร้องไห้หนูก็เล่นกับน้องโอน้อง
หนูเคยกล่อมน้องและน้องไม่นอนหนูก็เลยหลับไปเองเลยค่ะ
หนูก็ได้ค่าแรงบางครั้งก็ได้ขนม
บางครั้งก็ได้ข้าวบางครั้งก็ได้เงิน
เวลาหนูได้ค่าแรงมาหนูก็แบ่งกันกับ
ย่ากับพี่ปอย คนละห้าบาทสิบบาท ได้ค่าแรงห้าบาทก็ซื้อขนมแล้วก็เอามาแบ่งกันกิน ยายก็อยากได้เงิน

หนูก็จะพาแม่ไปหาหมอ
ไปตรวจดูมะเร็งค่ะว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วค่ะ
ทุกวันนี้แม่ไม่ได้ไปหาหมอมาเป็นระยะสองปีแล้วค่ะ
หนูอยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้แม่อยู่กับหนูนานนาน
แม่จะได้ดูความสำเร็จของหนูในตอนโตค่ะ

รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวน้องปอยจากจังหวัดสุรินทร์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยาย
ย่าทวดนะครับเป็นคุณย่าทวดของน้องปอย นะครับ
แล้วก็เป็นคุณย่าของน้องกันตนา
แต่นี่เด็กนะฮะคุณผู้ชมจ๋า
เด็กเรียกคุณย่าทวดเนี่ยว่าคุณแม่หมดเลย
เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตใช้สัพพนามว่าแม่ก็แล้วกันนะครับ
ปอยหนูไปช่วยคุณแม่ตัดผือ
ใช่ค่ะพื้เป็นต้นเหมือนต้นย่าค่ะขึ้นอยู่ริมน้ำค่ะ
ไปตัดเอามาทำอะไรนะลูกผือเนี่ย

แล้วจริงเห็นบอกว่าหนูไปตัดนะต้นผือมันคมเหรอลูก
ใช่ค่ะ ตอนที่ไปตัดก็ผือมันดึงขึ้นยากค่ะ
เวลาดึงมือมันก็ไปถูกผือผือก็บาดมือค่ะ
แต่นี่วิธีการตัดผือมันต้องตัดยังไงครับแม่
ในน้ำก็ต้องดึงฉีกฉีกใบมันออก
แล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้นมาแล้วก็เอามาตัด
ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอามาตาก
เอามาตากเพราะมันแห้ง
หน่อยนึงก็เอามีดมาให้มันเป็นเส้นเป็นเส้น

ตอนกลับไปตากให้มันแห้งก็เอามาทอเสื่อตำสาดนี่แหละ

หลานน้องปอย ยายก็เป็นคนสอน
หนูท่อเป็นตั้งแต่กี่ขวบอะลูก

ผืนนึงนานไหมจ๊ะแม่

ผืนละหกสิบบาท จ้ะ

แน่นหนามากครับคุณผู้ชมครับนี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดสนใจนะครับ
เข้าไปที่เพจเกมต่อชีวิตกันแล้วกันนะครับ

แล้วถ้ามีคนสั่งมาเยอะถักไหวไหม
ก็ไปหางมหอยหอย ขม หอยเชอรี่
ได้เยอะไหมไปงมทีได้เยอะไหม
หนูไปช่วยไหมลูก

หนูหนูร้องขายไงสมมุติ

ซื้อหอยบ่จ้า ซื้อหอยบ่จ้าซื้อหอยบ่จ้าซื้อหอย
แล้วเห็นบอกว่านอกจากนั้นน่ะ

ก็มาแกะเอาเม็ดมันออกเนี่ยเหรอครับ
แล้วก็ไปขายให้ใครอะครับ
ขายให้ คน แถว บ้านนี่ แหละค่ะ ตาม หมู่บ้าน นั่นแหละ ค่ะ
ถ้าขายไม่หมดก็ต้องเดินอ้อมทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ
ในหนึ่งหมู่บ้านก็จะมีสามหมู่ค่ะ
ก็เดินอ้อมทั้งหมดเลยค่ะ
ตนา ไปขายไกลเลยอะสามหมู่บ้าน
หนูไปด้วยเหรอลูกเหรอ ไปค่ะ
แล้วหนูเดินไหวเหรอลูก
ไหวบางครั้งไม่ไหวก็ขึ้นหลังพี่ปอย
ขึ้นหลังพี่ปอยแล้วพี่ปอยก็ต้องหิ้วของไป
แล้วก็แบกหนูไปด้วย ค่ะ
เมื่อยไหมลูก ไม่พี่ปอยอะเมื่อยไหมลูก ไม่เมื่อย

พี่ฝ้ายเหนื่อยบ่ รู้
ก็เหนื่อยค่ะก็ต้องเอาน้องไปค่ะ
เพราะว่าน้องเดินไม่ไหว
แม่แล้วเห็นแม่ต้องไปเก็บข้าวตกที่นาด้วยครับ

นั่นหมายความว่าที่บ้านเรามันไม่มีข้าวเลย

บางวันยังไม่มีข้าวจะหุงเลยค่ะ
แม่นะฮะ ก็มีศักดิ์เป็นทวดแล้ว
เลี้ยงหลานมาตลอดสิบสองปี
แล้วมาเจอวิกฤตหนักนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อมาเจอกับโรคร้ายนั่นก็คือแม่เป็นมะเร็ง
ตอนแรกพอเจอมะเร็งแม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
กลัวตายกลัวหลานไม่มีใครดูแล
หมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งก็ไม่มีเงิน
เงินก็หมดอะไรก็ไม่มีก็ เอาที่นาไปจำนองเขา
พอได้เงินมาก็จะไปรักษา

ผืนนานี้ถ้าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ก็กะว่าจะเก็บไปให้หลานนั่นแหละ จ้า
แต่นี่มันก็จำเป็นนะครับปอย
พอรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งตอนนั้นน่ะ

ค่ะเพราะว่าถ้าแม่ไม่อยู่หนูกับหนูก็ไม่รู้
ว่าหนูกับน้องจะอยู่ยังไงค่ะ
แล้วก็ไปรับการรักษาคือต้องให้คีโมใช่ไหมฮะ

กลับมารักษาตัวที่บ้าน
เฉยก็ไม่ได้พักฟื้นก็ไม่ได้ ก็ต้องลงนาลงหนองอีกเหมือนเดิม ไม่ได้
อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรกิน โอ้จะอยาก ต้องไปหา บางทีก็ไหวบ้างบางทีก็ไม่ไหว
เป็นลมเหรอแม่ จ้ะตอนนั้น มันหน้ามืด ล้มลงไปไม่รู้ตัวเลย ก็ตกใจค่ะหนูก็รีบวิ่ง
พยุงยายขึ้นไปบนบกค่ะ พัดให้
ยายแล้วก็เอายาดมให้ยายดม ย่านาง ย่านางเป็นน้องสาวของแม่เหรอครับ ค่ะ
อยู่ห่างกันมากไหมครับบ้านอะ
ก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
มาดูแลเรื่องอะไรบ้างอะครับ
ก็ดูแลอาหารการกิน
ก็ถามอยู่ว่ามีกับข้าวมีอะไรกินไหม
ย่านางครับห่วงอะไรมากที่สุดในบ้านหลังนี้

ก็วันหนึ่งถ้าไม่มี
พี่สาวไม่อยู่เด็กจะอยู่ยังไง

เห็นบอกว่าหนูก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่น้องกี่ขวบลูก
ตั้งแต่หนูประมาณแปดขวบหนูก็ช่วยยายเลี้ยงน้องค่ะ
เด็กน้อยนะครับด้วยความรักระหว่างพี่และน้อง
มันมีอยู่วันหนึ่งที่เป็นวันเกิดของน้องกันเหรอลูก

หนูก็เก็บตังค์ซื้อพิซซ่าให้น้องค่ะ

มันก็ไม่ค่อยมีรสชาติค่ะเพราะว่าแป้งมันหนา
แล้วก็ไม่ค่อยมีซอสไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วหนูฝันว่าอยากได้พิซซ่ายังไงให้น้องอะ
หนูอยากได้พิซซ่าถาดใหญ่มีชีสเยอะ
แล้วก็เป็นพวกผลไม้สับปะรด
ค่ะ เพราะว่าน้องชอบทานแบบนี้ค่ะ
งั้นวันนี้นะลูกมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยมานี่มา

บ
อันนี้นะลูกน้องปอย

บอกว่าอยากลองทานเค้กทุเรียน

เพราะว่าตอนหนูไปงานวันเกิดเพื่อน

เพื่อนก็ตักให้กินมันก็อร่อยหนูก็อยากลองกินบ้างค่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นก็ยังไม่มีโอกาสได้กินเลย ค่ะ

นี่คือเค้กทุเรียนนะครับที่ทางลุงนะลูกและทีมงานนะครับ
พี่ก็บอกว่าอยากเซอร์ไพรส์หนูจริง

วันนี้นะเป็นสิ่งที่น้องปอยบอกว่า
พิซซ่านี้อยากมอบให้กับน้องนะลูกนะ

อะหนูให้กับน้องเองและหนูมีอะไรอยากจะบอกกับน้องบอกเลยลูก

รักน้อง

ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับทางรายการมีรูปภาพถ่ายเป็นภาพครอบครัว
อยากจะมอบเอาไว้ให้เป็นที่ละลึกลูก

จำที่ดีนะลูกนะมันมีรอยยิ้มและความสุขอยู่ในภาพนี้
ขอให้หนูมีความสุขนะลูกนะดูแลครอบครัวนะลูกนะ

ปอยจริงแล้วมาเกมต่อชีวิตในวันนี้ลูกหนูอยากได้ทุนไปทำอะไรลูก
หนูอยากเอาไปรักษายายค่ะ อยากรู้ว่ามะเร็งของยายไปถึงไหน
เพราะว่าอยากให้ยายหายจากมะเร็งค่ะ

ไปไถนาออกมา จ้ะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจะมีมีนาให้หลาน

ยังเป็นห่วงอนาคตของหลานของหลานอยู่ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมก็คือความรัก
เป็นรักที่บริสุทธิ์ของคนในครอบครัวนะครับ
ที่มีแต่รักแท้และความห่วงใยให้ซึ่งกันและกัน

นะครับที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้
นะครับ ฟันหลอนะ ฟันหลอกันนา ก็น่าเชียวรอ แม่ตายด้วยแขว แม่ตายยิ้มบ่เห็นแขวเด้อ ยิ้มบ่ยิ้มเห็นนี่แม่บ่มีแขว คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราว
ที่ถูกหล่อหลอมจากความรักของคนในครอบครัว
พร้อมที่จะช่วยซึ่งกันและกันนะครับ

จากจังหวัดสุรินทร์ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องปอยจากจังหวัดสุรินนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คำถามที่เรานำมาตั้งเนี่ยเกี่ยวกับคนในครอบครัวทั้งสิ้นเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องปอยมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้น้องปอยมั่นใจเรื่องไหนปอยตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งเม็ดบัว
เรื่องที่สองจังหวัดสุรินทร์
เรื่องที่สามฝนธนสุนทร
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าสกุบิดู
เลือกตัวเลือกที่สี่ค่ะ บ้านของเรา

บ้านหลังนี้น้องปอย

ของหนูและยายแล้วก็น้องค่ะ

เพราะลายหมีบนที่นอนนี้ด้วยหรือเปล่า
พอจะจำสีของหมีและตัวหนังสือได้บ้างไหมเอ่ย

เอาแค่ที่นอนเนี่ยลูกไม่ต้องไปไหนไกลสมาธิอยู่ตรงนี้เลยนะเอาที่เราคุ้นเค
แล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อักษรภาษาอังกฤษด้านบน
ตัวการ์ตูนหมี ไม่มีสีใด

ตัวเลือกที่สองสีแดง

และตัวเลือกที่สี่สีเขียว
ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สีส้ม

หนูคิดว่าเป็นสีส้มค่ะที่ไม่มี

ตัวเลือกที่หนึ่งสีส้มครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปจ๊ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่หนูชิน
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่องคือเรื่อง

ขอเชิญแม่หนูชินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

แกะใส่ถุงนะครับเหมือนที่เราไปขายนะเอาล่ะแม่ต้องการผู้ช่วยไหม ใครดีครับ ต้องการ
จากน้องกันตนา กันตนาและน้องปอยเชิญลูกประจำที่ครับ โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
แกะเม็ดบัวใส่ถุงจำนวนสามถุงภายในเวลาสามนาที
โอ้

เออ หนูแกะถุงไว้ลูกเตรียมถุงไว้ เออเตรียมถุงไว้ที่ปักถุงออกด้วยลูก
ใช่ลูก
ฉีกฉีกฉีกฉีกไปเลยลูก ตายแล้ว ตัวเล็กแกะเป็นไหมล่ะ
แกะเป็นไหมไปไปเอามาแกะฝักหนึ่งลูกไปเร็วไปเอาตัวเล็กมาเร็วแกะฝักหนึ่งเร็ว มาเลยหยิบมาเลยเยอะๆมา

สี่ ห้า เอานั่นวาง เตรียมวิ่งไปแขวนลูกหนึ่งถ้วย
ถึงไหมถึงไหม

เหลืออีกหนึ่งฝัก
กันนาแกะเร็วเลยลูกแกะเร็วได้ได้สติ
เตรียมวิ่งลูก

กระปุกสุดท้ายนะลูก แกะนี่หมดแกะให้หมด
สามฝักแล้วเหลืออีกสองฝักเท่านั้นนะครับ เออเร็วลูกเร็วกันตนาเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
แกะเลยแกะเลย
วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
จริงแกะเม็ดบัวสนุกดีแต่ตื่นเต้น
ใจสั่นมือสั่นแกะเม็ดบัวจะไม่ถูกเลย

ขอบคุณมากครับประจำที่ครับ

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องครับ
คือเรื่องจังหวัดสุรินทร์
ฝนธนสุนทรสกูบิดู

จังหวัดสุรินทร์นะ เรื่องนี้นะ ขอให้โชคดีครับ ขอ เชิญย่านางมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ย่านาง อยู่อำเภออะไรครับ พอจะรู้จักคนดังบ้านเดียวกับเราบ้างไหม ค่ะ รัตนบุรีค่ะ
ก็นักร้องก็ป๊อปปี้

ผมจะถามเกี่ยวกับคนดังในสุรินนี่แหละครับ

ย่านางเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครไม่ใช่คนจังหวัดสุรินทร์
ตัวเลือกที่หนึ่งยาวลูกหยี
ตัวเลือกที่สองออสคาราบาล
ตัวเลือกที่สามหงาคารวาล
ตัวเลือกที่สี่สิโรธฉัดทอง
ก็ตอบว่าตอบข้อสี่ค่ะ

คนอื่นไม่รู้จักค่ะ
เลือกตอบข้อที่สี่ก็ไม่เคยได้ยิน
ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครไม่น่าจะ

ตัวเลือกที่สี่สิโรธฉัดทองนะครับ

เหลืออีกหนึ่งคนหนึ่งสาวในบ้านนะครับ

ขอเชิญกันตนามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หมาที่เก่งดูบ่อยใช่ไหมลูก บ่อยค่ะ
แล้วพอจะจำตัวละครอื่นได้ไหมลูกรู้ไหมลูก
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ พร้อมค่ะ
สีรองเท้าของตัวละครใด ไม่ถูกต้อง

แดฟนี่ใส่รองเท้าสีม่วง
ข้อที่หนึ่งเฟยใส่รองเท้าสีน้ำเงิน
แล้วแม่ใส่กระโปรงสีแดง
แดดดี้ผมจะสั้นๆแล้วใส่แว่นตาแล้วแด
นี่ใส่เสื้อสีม่วงค่ะ
หนูรู้จักทุกคนเลยค่ะ

เฟสใส่รองเท้าสีน้ำเงินครับ
มั่นใจไหมน้องกันนาครับ

เออก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ครบแล้วสี่ข้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องมาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวน้องปอย

คว้าเงินหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องปอยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
โชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้จะประกอบไปด้วย
เงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ห้าพันบาทสองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

บางวันหนูก็จะไปอยู่บ้านแม่นางไปช่วยแม่นางเลี้ยงน้อง
เวลาน้องร้องไห้หนูก็เล่นกับน้องโอน้อง
หนูก็ได้ค่าแรงบางครั้งก็ได้ขนมบางครั้งก็ได้ข้าวบางครั้งก็ได้เงิน
เวลาหนูได้ค่าแรงมาหนูก็แบ่งกันกับย่ากับพี่ปอย

ได้ค่าแรงห้าบาทก็ซื้อขนมแล้วก็เอามาแบ่งกันกิน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
สีรองเท้าของตัวละครใดไม่ถูกต้อง
ข้อที่หนึ่งเฟิร์สใส่รองเท้าสีน้ำเงิน

ชีวิตหนึ่งดอก ดีใจไหมครับ

ให้กับคุณแม่ด้วย คอย

ก็คือใคร

ค่ะ สิโรจน์สัตย์ทอง

คนที่ไม่ใช่คนสุรินนั่นก็คือ

แต่เป็นคนจังหวัดยะโสธรครับ

เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องบ้านของเราครับ

เวลาแม่ไปหาผือไปเก็บฝักบัวไปหาหอยหนูก็ไปด้วยค่ะ
งมมาได้ถ้าได้เยอะก็แบ่งขายค่ะ
ถ้าได้น้อยก็เอามาต้มกินค่ะ
เวลาที่บ้านหนูไม่มีข้าวหุงกิน
หนูกับแม่ก็จะไปเก็บรวงข้าวที่เขาไม่เอาแล้วค่ะ

ช่วงหลังนี้แม่ไม่สบายค่ะ
เพราะว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งปอดค่ะ
ถ้าหนูมีเงินสักก้อนหนึ่งหนูก็จะพาแม่ไปหาหมอ
หนูอยากให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง

แม่จะได้ดูความสำเร็จของหนูในตอนโตค่ะ

ตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านบนตัวการ์ตูนหมีไม่มีสีใด
ขอตอบตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ สีส้ม

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

อักษรภาษาอังกฤษด้านบนตัวการ์ตูนหมีนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ทำไปได้ละสองข้อนะครับ

บัวครับ ยายเลี้ยงป้อยมาคนเดียวโอ้ยลำบากแสนลำบากเลยค่ะ
เพราะว่ามีเงินซื้อนมให้หลานกินยาก็เสียใจอยู่เฮ็ดหยังบ่ได้จะห้องไห้เอา
ตอนนี้ย่าก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะ

ยังได้เงินเหมารถเหมาหยังเพิ่นไปหาหมอ
เป็นหนี้มาสี่ปีแล้วค่ะแต่ผมบ่มีเงินไปไถ่เขา
แกะเม็ดบัวใส่ถุงจำนวนสามถุงภายในเวลาสามนาที
เด็ดบัวสามถุงแกะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้นะครับ
แม่หนูชินทำได้
มาลุ้นกันว่าแม่หนูชินและลูกน้อยทั้งสอง
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้

เพราะใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีเก้าวินาที

หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

ครอบครัวเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจไขตู้โบนัสได้สองดอกนะลูกนะ
หนูมองไว้ก่อนลูกว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกนั้นมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
วินาทีมีค่าและมีความหมายสำหรับครอบครัวมากนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ไปเลยเออเออออกแล้วครับหนึ่งดอก

ไม่ออกลูกไป
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
แล้วก็ส่วนโบนัสหลังตู้หมายเลขสามที่เหลือนะครับ
นั่นก็คือ ห้าพัน บาทครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาท แม่ จะนำเงินไปต่อชีวิตอะไรก่อนจ๊ะ ไปหาหมอค่ะ
ก็ไปไถนาค่ะ หาหมอก่อนนะแต่ได้ฉายแสงแล้วอะไรแล้ว
แต่ขาดการรักษามานะคุณผู้ชมนะประมาณสองปีแล้ว
ซึ่งแม่ไม่ได้ไปหาหมอเลยใช่ไหมลูกก็เกี่ยวกับเรื่องเงินทองนี่แหละ

วันนี้ปอยแล้วก็ย่านาง
ยังไงฝากเป็นธุระก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าครอบครัวของน้องปอย
จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก

นั่นก็คือความรักของคนในครอบครัว
ที่เป็นแรงผลักดันให้ครอบครัวของน้องปอย

ขออนุญาตฝากคุณผู้ชมนะครับ
ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องปอย

ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ
อนุญาตจริงขึ้นเลขที่บัญชีเอาไว้นะครับ
ช่วยกันต่อลมหายใจคนละเล็กละน้อยนะครับ

ที่มาในรายการให้เกียรติกับทางรายการ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงเย็น

ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ

เนี่ยเล่นกันเวลาอยู่กับลูกก็เล่นกับลูกนี่แหละ

หนูดีใจไหม

นี่ก็มีรอยยิ้มไปด้วยยิ้มไปกับหลานเลย